ถึงเรื่องสะเทือนใจคนที่เรียกตัวเองว่าเป็นธาตุแมวหรือว่าคนรักสัตว์นะคะ
เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ผู้ชายคนนึงอะค่ะคือเอาไม้เนี่ยฟาดแมวคือเงื้อสูงมากแล้วก็ฟาดลงไปที่แมวที่พื้นนะคะ
แมวตัวนั้นตายค่ะที่หลายคนเห็นแล้วสะเทือนใจมาก
สาเหตุเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าแมวตัวนี้ไปขวนเบาะรถของเขาจนเป็นรอยค่ะ
เจ้าของร้านค้าคนหนึ่งเขาเลี้ยงแมวไว้ในร้านที่ตลาดสดเทศบาลเมืองอำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว
รักมา แล้วก็เลี้ยงมาเนี่ยประมาณสักหนึ่งถึงสองปีแล้วดูแลเหมือนเป็นลูกเลยค่ะ
ทั้งที่มันเป็นแมวจรด้วยนะคะแล้วเนี่ยคุณผู้ชม

ถือไม้แบบเดินย่องเข้ามาแมวมันนอนอยู่นะคะแล้วก็ฟาดลงไป จน มันตายคาที่เลย
ไม่มีใครช่วยทันด้วยเพราะว่าไม่มีใครเคยคิดว่าจะมีคนทำแบบนี้ค่ะ
เจ้าของแมวบอกว่าโอ้โห
ฆ่าผิดตัวหรือเปล่าที่บอกว่าแมวไป
แมวไปตะกุยจนเบาะเขาเป็นรอยเพราะว่าแมวตัวนี้เขาเลี้ยงเอาไว้ในบ้านนะคะ
คือมันอยู่ในบ้านตลอดไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
เจ้าของแมวก็เลยไปแจ้งความที่สพวังน้ำเย็นนะคะ
พนักงานสอบสวนคดีนี้แล้วก็เตรียมแจ้งข้อหา
บุกรุกทารุณกรรมสัตว์ทำให้เสียทรัพย์อาญา
เจ้าของแมวบอกว่าจะดำเนินคดีกับคนจิตใจโหดร้ายให้ถึงที่สุดด้วย
คุณผู้ชมลองฟังเสียงนิดนึงนะคะช่วงนี้
โอ้ยเหมียวไอ้มึง
แล้วมึงไม่ไปจอดฝั่งตัวเองแล้ว
ชาวโซเชียลที่เห็นคลิปนี้นะคะโอ้โหทุกคน
น้ำตาไหลเลยค่ะถึงขั้นสาบแช่งคนที่ตีแมวตัวนี้จนตายนะคะ
หลายคนก็คอมเมนต์ว่าทำไมต้องทำกันขนาดนี้
เกิดเป็นมนุษย์แต่ทำไมจิตใจถึงโหดร้าย
ทำกับสัตว์ตัวเล็กไม่มีทางสู้ได้
สาบแช่งให้คนทำเนี่ยต้องเจอจุดจบเหมือนแมวตัวนี้เจอ
คือต้องทรมานแบบนี้อะไรแบบนี้ค่ะ
บางคนก็บอกว่ามันก็เป็นนิสัยแมวอยู่แล้วหรือเปล่า
กับการที่มันแบบเนาะกระโดดขึ้นที่ต่างหรือตะกุยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
จริงก็แค่ไล่ก็ได้อะ อืมเออ